เราชอบดูกันอยู่แล้วในเฟซบงเฟซบุ๊ค
ส่องกันทุกวันส่องกันทุกเช้า

คือถ้าเราทำผิดแล้วก็ต้องถูกทำโทษถูกไหม
เด็กเนี่ยเวลาเราไปโรงเรียนแล้วเราทำผิดเนี่ย

แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราดื้อเราสนเราคุยในห้องเรียนเนี่ย

หลายคนมีประสบการณ์คุณชนะมีประสบการณ์ของการทำโทษไหม

โอ้โหมีลีลาในการ
รอคุณครูในการทำโทษเนี่ยนะ

คือรอทำโทษต้องมีลีลาด้วยเหรอ?
ต้องมีลีลามันต้องมีลีลาจะโดนตีทั้งที

Aku come out. โอ้โหคุณชนะ อันนี้คือเด็กโดนตีหรือเต้นบีบอยเบรกแดน โอ้โห ครับ โอ้ย
คือกว่าจะโดนตีได้มันต้องมีลีลา
เพราะว่ามันลุ้นไงว่าจะเจ็บไม่เจ็บนี่ เป่าแล้วเป่า
ร้อมแล้วอุ้ยเอ้ยซ้ายทีขวาทีซ้ายทีขวาทีเอาแล้วมามา

บอลลุ้นมวย เกร็งทั้งตัวค่ะ
ยัง อันนี้แหละแหมดูแล้วก็ลุ้นนะ
ดูหน้าตานี่บิดเบี้ยวบิดเบี้ยวแต่คนนี้ดูสบายมาก
ท่องอยู่ว่ากี่ทีแล้วกลัวครูตีเกิน
หนึ่งสองสาม พี่ลงลงแบบว่าลงมนต์ก่อนไหม
เอาล่ะบางทีนะรักวัวให้ผูกรักลูกก็ต้องให้ตี
คุณครูรักลูกศิษย์แบบนี้ก็ต้องตีทำโทษ
เพื่อให้เป็นเด็กดีในอนาคต
ให้เขาจำว่าทำผิดจะต้องได้รับบทลงโทษ
แต่วิธีการทำโทษของแต่ละบุคคลแต่ละครอบครัวก็ไม่เหมือนกัน
ครอบครัวเขาบอกว่าเดี๋ยวนี้ก็ไม่ใช่การตีแล้ว
ก็มีวิธีการทำโทษหลากหลายรูปแบบที่แตกต่างกันออกไป
ตอนเด็กคุณเคยโดนทำโทษกันบ้างไหม?
โอ้โหโดนสิโดนแหมก็ต้องโดนกันบ้างมันก็
ชีวิตมันก็ต้องมีผิดพงผิดพลาด
ทำอะไรที่มันผิดกฎผิดระเบียบ
อย่างเช่นว่าไม่ยอมไปยืนเคารพเพลงชาติ
ไปยืนหน้าเสาทงเด็กนะ
สุดท้ายโดนจับได้ก็โดนตีแบบนี้

ที่ตีน่องก็เจ็บตีก่นก็เจ็บ

ซ้ายทีขวาทีลีลาโอ้โหหน้าตาบุดเบี้ยว
ผมว่าน่าจะมีเพลงประกอบด้วย
มันน่าจะได้เข้ากันดิบดีกันเลยทีเดียว